เสาไฟกินรีที่ราชาเทวะ
วันนี้เรามีความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะ
เพราะว่าจากที่เป็นข่าวไปเนี่ยก็ปรากฏว่า
ล่าสุดทางสมาชิกสภาอบตราชาเทวะ
ขอให้มาสอบสวนนะคะโครงการเสาไฟกินรี
อาจมีการหัวประมูลหรือผิดระเบียบการจัดซื้อพัสดุจากภาครัฐค่ะ
นี่เลยนะคะวันนี้เนี่ยก็สมาชิกองค์การบริหารส่วน
ตำบลราชาเทวะในเสมอน้อยวานิชค่ะ
นำไปเลยนะคะนำกลุ่มสมาชิกสภาอบตราชาเทวะไปยื่นหนังสือ
กับอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษพันตำรวจโทกรวัตรปานประภากรค่ะ
ขอให้ตรวจสอบโครงการจัดซื้อเสาไฟกินรี
ของอบตราชาเทวะตั้งแต่ปี ห้าหก
งบประมาณกว่าเก้าร้อยล้านบาทว่าอาจจะมีความไม่โปร่งใส
แล้วก็ไปติดตั้งในพื้นที่ไม่เหมาะสม
ทำให้สิ้นเปลืองงบประมาณแผ่นดินแบบไม่มีความจำเป็น
ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยทางทางคุณเสมอเนี่ยก็บอกว่า

ว่าให้ใช้เสาไฟส่องสว่างแบบธรรมดาก็พอ
แต่หากใช้เสาไฟกินรีเพื่อความสวยงาม
ก็น่าจะเอาไปติดตั้งตามถนนสายหลัก
หรือสถานที่สำคัญสำคัญก็จะได้เห็นชัดๆใช่ ไหมคะ แล้วกรมทางหลวงเนี่ยนะคะก็มีข้อมูลตรงนี้บอกว่ากรมทางหลวงเคยสั่งให้รื้อมาแล้ว รวมทั้งสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ก็ระบุว่าโครงการนี้มีความบกพร่องครับ
แต่ทางผู้บริหารอบตราชาเทวะก็ยังไม่สนใจนะคะ
ยังสั่งจัดซื้อเสาไฟกินรี
และที่สำคัญค่ะตรงนี้นะคะเขาบอกว่า
มีเพียงบริษัทเดียวที่ชนะการประมูล
เพราะฉะนั้นค่ะก็ทำให้สงสัยว่าอาจมีการหัวประมูล
จึงทำให้ราคาจัดซื้อสูงผิดปกติค่ะ
เข้ามาสืบสวนโครงการนี้ถ้าพบว่าผิดจริง
ก็ขอให้ดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องจนถึงที่สุดด้วยค่ะ
วันนี้มีความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะ

เอาล่ะก็ขอชื่นชมในความกล้าหาญของคนที่ไปยื่นให้ตรวจสอบด้วยนะครับ ค่ะ